คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้มีคนร้ายลอบวางระเบิดป่วนในพื้นที่สองจังหวัดหลักๆด้วยกัน
จุดนะคะก็คือพัทธลุงกับสตูน
ตอนนี้เนี่ยตำรวจบอกว่าพยายามที่จะแกะรอยเร่งไล่ล่าตัวคนร้ายยังไม่ทันได้ตัวนะ
เกิดเหตุอีกแล้วค่ะเมื่อเช้าที่ผ่านมาสักประมาณเก้าโมงเช้านะคะ
คราวนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดนราธิวาสตำบลจวบอำเภอเจาะไอร้องค่ะ
แรงระเบิดทำให้ทหารพรานสังกัดทหารพรานกรมฐานพรานที่ สี่สิบแปด
ได้รับบาดเจ็บหนึ่งนายก็คือสิบโทมาฮัมมัดยูโซอายุ สามสิบเจ็ด ปี
ถูกสะเก็ดระเบิดที่ต้นขาขวาแล้วก็หัวเข่าขวา
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ที่เกิดเหตุเนี่ยนะเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบ
ไปพบว่าเป็นหลุมกว้างสิบสองนิ้วแล้วก็ลึกหกนิ้ว
เศษซากชิ้นส่วนระเบิดตกกระจัดกระจายเต็มพื้นที่เลยนะคะ
เป็นระเบิดแสวงเครื่องน้ำหนัก ห้า กิโลกรัม ถูกจุดชนวนด้วยวิทยุสื่อสาร คือเหตุการณ์นี้เนี่ยนะ ก่อนเกิดเหตุทหารพรานนะคะสักประมาณ หก นาย เดินเท้าลาดตระเวน
เกิดเหตุคนร้ายจุดชนวนระเบิดแล้วก็หลบหนีไป
สาเหตุคาดว่าเป็นกลุ่มผู้ไม่หวังดีลอบสังหารเจ้าหน้าที่
เพื่อสร้างสถานการณ์รายวัน
อีกจุดยังไม่หมดนะคะเกิดขึ้นที่อำเภอยี่งอ
เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบป้ายผ้าซึ่งเขียนข้อความภาษารูมีแปลได้ว่า
ร้อยสิบ ปีการจำนองชาติพันธุ์ปัตตานี ซึ่งผูกติดไว้กับราวสะพานข้ามคลองบ้านเดง
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมหมู่เจ็ดตำบลละหาร
แล้วก็มีการพ่นสีสเปรย์ด้วยนะ ข้อความกลางถนนแบบนี้เลยค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เก็บป้ายผ้าเมื่อสักครู่แล้วก็ใช้ทินเนอร์ลบข้อความบนถนนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังไปตรวจพบป้ายผ้าแล้วก็ข้อความดังกล่าวอีกหลายจุดในพื้นที่สามอำเภอด้วยกัน
ส่วนเหตุระเบิดหลายจุดในอำเภอเมืองจังหวัดสตูนเมื่อวานนี้นะคะ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่ได้มีการไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด พบผู้ต้องสงสัยสองรายเข้ามาก่อเหตุในร้านขายของชำในพื้นที่ตำบลคลองขุด
ซึ่งตำรวจบอกว่าก็จะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีให้ได้ให้เร็วที่สุด
สำหรับเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นนะคะทำให้พันตำรวจเอก พัชรพล ณ นคร
ผู้กำกับสพตากใบจังหวัดนราธิวาสที่มาช่วยราชการในตำแหน่งผู้กำกับสพเมืองสตูล
จากเดิมคำสั่งแต่งตั้งเป็นผู้กำกับสภ.เมืองสตูลถูกเปลี่ยนแปลงให้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้กำกับฝ่ายอำนวยการ
สภ.ปัตตานีแทนนะคะซึ่งทางพันตำรวจเอกพัชรพลบอกเพียงว่า
เป็นคำสั่งที่ย้ายตามวาระ แล้วก็พร้อมที่จะไปปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งดังกล่าว
มาดูที่พัทธลุงกันหน่อยนะคะเมื่อวานนี้ก็เกิดเหตุเหมือนกันนะคะ
เป็นเหตุการณ์คนร้ายลอบวางระเบิด สิบสอง จุดในพื้นที่อำเภอปากพยูน
แล้วก็อำเภอเมืองพัทธลุง พลตำรวจตรีธรัชชา ถมปัด
เป็นผู้บังคับการตำรวจพัทลุงเนี่ยนะคะบอกว่าได้ตั้งคณะกรรมการ
ทำงานหนึ่งชุดเพื่อเร่งคลี่คลายคดีซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่า
ข้อมูลมีความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นพอสมควร
แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลได้ ส่วนช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะ
ท่านเองก็ลงพื้นที่นะไปที่อำเภอปากพยูนจังหวัดพัทธลุง
ติดตามสถานการณ์เหตุระเบิดที่เกิดขึ้น
มีการประชุมร่วมกับหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้อง

แล้วก็ลงพื้นที่ไปเยี่ยมไปปลอบขวัญ
ไปให้กำลังใจสำหรับคนที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ค่ะ